ในการหาเส้นทางในการขับรถหน่อย

พาไปมุดใต้สะพานแล้วมันมุดไม่ได้
มันสูงอะ ค่ะ เพราะรถใหญ่เขาสูงกว่า นะฮะเดี๋ยวหลังคารถเนี่ย
จะไปขูดกับใต้สะพานฮะทีนี้ทำยังไงคุณ
รถใหญ่มันเลี้ยวเข้าไปแล้ววกเข้าไปแล้ว
จะถอยออกก็ยากลำบากเหลือเกิน อืม
มันเลยค้างคากันแบบนี้นะฮะ
เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาหาวิธี
ในการที่จะทำให้รถใหญ่จะถอยก็ไม่ได้
เดินหน้าก็ไม่ไหวแล้วจะไปยังไงต่อ

ว่ามีรถบรรทุกพ่วงที่มีนายเสกสรรอำพันธอง
เป็นคนขับขับมุดเข้าไปติดค้างอยู่ใต้สะพาน
กลับรถข้ามคลองสำโรงบนถนนกิ่งแก้วคลองขุด
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
โดยรถพ่วงนี้ ท้ายเนี่ยนะคุณนะ
ส่วนบนของช่วงท้ายเนี่ยนะฮะมันก็ติดอยู่ใต้สะพานนะครับ
รถไม่สามารถขยับขยื่นไปไหนได้
เจ้าของรถก็พยายามทำทุกวิถีทางเองแล้วนะฮะ
แล้วก็ทั้งปล่อยลมยางนะคุณนะเพื่อให้ล้อมันอ่อนหน่อย
จะได้มุดไปได้แต่ปรากฏว่าปล่อยไปแล้วเกือบจะแบนแล้ว

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากอบตบางพลีใหญ่
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ
ช่วยกันแล้วฮะต้องนำเครื่องตัดถ่างมาทำการ
ตัดขอบของรถบรรทุกออก
ใช้เวลาในการตัดขอบรถบรรทุกหนึ่งชั่วโมง
ท้ายที่สุดถามว่าภารกิจนี้สำเร็จไหม
ในการนำรถพ่วงรถใหญ่ออกมาจากใต้สะพาน
สำเร็จครับทีนี้คนขับรถพ่วงคันนี้นะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเขาก็รับจ้างขนส่งเหล็กมาจากชนบุรี
พ่วงตัวแม่มาก็หนักสิบห้าตันแล้วนะฮะ
แล้วก็ต้องมารับสินค้าที่ย่านบางพลี
พ่วงตัวลูกอีกสิบห้าตันอีกตัวหนึ่ง
แต่ตัวกระบะพ่วงที่ยังไม่ได้บรรทุกอะไรเนี่ย
มันก็เลยเบากว่าตัวพ่วงแม่นะฮะ
มันก็เลยสูงมันก็เลยลอยสูงแบบนี้นะครับ
ทีนี้ฮะระหว่างจะเดินทางไปบางพลี
แล้วก็มามุดใต้สะพานกลับรถแห่งนี้

เขาพามาเส้นทางแบบนี้นะฮะก็เชื่อ
ก็เลยขับเข้ามาใต้สะพาน
ปรากฏว่าหัวพ่วงตัวแม่ผ่านได้ไม่ติดอะไร
เพราะตัวพ่วงมันมีของมีสินค้าที่กดน้ำหนักไว้ใช่ไหม

แต่ทีนี้พ่วงลูกตัวพ่วงตัวลูกเนี่ย
มันผ่านไม่ได้ก็เลยไปติดขอบสะพานแบบนี้นะครับ
ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงเหมือนกัน
ที่เขาก็รถตัวพ่วงมันก็เสียหาย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องมาตัดมาเอาออกเนี่ยฮะ
แล้วก็จะไม่เสี่ยงที่จะฝืนลอดใต้สะพานแบบนี้อีกแล้วนะครับ